พรุ่งนี้ค่ะเป็นวันแห่งความหวังของพวกเราทุกคนใช่ไหม

พวกเราเตรียมตัวเตรียมข้อมูลมาให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ

บอกเลยว่าให้โชคแฟนทุกงวดเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะลูกชายน้องจอมทัพ
คืออยู่บ้านเนี่ยก็โพสต์รูปผลงานศิลปะของน้องจอมทัพนะคะ
ที่บังเอิญบังเอิญให้โชคคุณมัมมี่ไปด้วยเลย
ในภาพนี้มีตัวเลขซ่อนอยู่หาเอานะจ๊ะ
อ่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะแม่อ๋อมน่ะมีสัตว์เลี้ยงนำโชคด้วยนะ
ชื่อว่าน้องกระดิ่งเราเนี่ยนำเสนอไปหลายทีแล้ว
พี่อ๋อมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าชื่อเต็มของน้องก็คือ
น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง

สำหรับพ่อค้าแม่ค้าใครที่รู้จักนะหรือคนที่มีความเชื่อเนี่ย
ก็จะเชื่อนะคะว่าเลี้ยงไว้จะให้โชคให้ลั่นเอง
อ๋อมค่ะเลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้ว
ให้กินข้าวตอกให้น้องอยู่ในโหลเลย
เคยนำตัวเลขเหมือนกันนะศูนย์ถึงเก้า
ใส่ลงไปในโหลแล้วน้องเนี่ยก็คุ้ยขึ้นมา

ก็ให้โชคด้วยเหมือนกันค่ะแม่อ๋อม
ใช่ฉันมีงวดหนึ่งคุณตามใช่ไหมล่ะ

ลักษณะคล้ายกับการขอเลขจากตัวพญาบึ้งอะ
เขาจะดันกระดาษออกมาจากรูบึ้งอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ
ใช่แม่อ๋อมเนี่ยเล่าว่าเจอน้องกระดิ่งครั้งแรกเนี่ย
ตอนไปถ่ายละครค่ะไปถามเจ้าของที่เขาเลี้ยงนะว่า
พี่อันนี้มันคือแมลงอะไรอะ
พอรู้ว่าน้องให้โชคให้ลาบอุ๊ยก็อยากเลี้ยงบ้าง
แต่มีวิธีการนำมะเร็งที่มันไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้แม่อ๋อมเล่าให้ฟังกันนิดนึงคุณผู้ชม

เราก็เลยแบบตาลุกก็เลยบอกว่า
ขอซื้อได้ไหมคะเขาก็บอกอ๋อไม่ขายค่ะ
ก็เลยบอกอ้าวแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนเขาบอกขโมยไปเลย
เออต้องขโมยต้องไม่บอก
อ่าเราก็เลยบอกว่าไงก็จัด
ก่อนกลับบ้านเลิกกองเราก็เลยเอาขวดมา
แล้วก็ตักน้องกระดิ่งแล้วกลับบ้านไปเลย
ก็ขโมยไปค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือเลี้ยงน้องมาตลอด

คือตั้งแต่น้องเข้ามาเนี่ยอะไรที่มันติดขัดอะ
เราก็รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยพอมันอิ๊บ
รู้สึกว่าอันนี้มันจะแบบไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
อยู่ดีมันมีเหตุการณ์อะไรใดมันขี้คายได้

ไม่ ไม่ได้เป็นเจ้าแม่ใด
ไอจีพี่หอมจะคึกคักเป็นพิเศษ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายรูปให้ดู
ลงคลิปให้ดูนะคะว่าแบบก็มาเล่นเกมขำ

ไปขอเขาไม่ให้นะน้องอาจจะไม่ให้โชค

ว่าวิธีการคือขโมยมาเลยก็แล้วกัน

แล้วก็ต้องพบเจอโดยบังเอิญด้วยนะ

คือถ้าเราไปหาซื้อหรือว่าไปหาคุยตามขอบบ้านอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม

คุณผู้ชมนี่ล่าสุดแล้วกันนะคะ

ลองดูก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นตัวเลขอะไรบ้าง

แต่ถ้าใครตาร้ายก็อาจจะไม่ถูกนะจ๊ะ

คุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็แล้วกันนะ

มันเป็นวันแห่งความหวังของเราทุกคนเลย

ฉันอยากจะหลับตาแล้วตื่นขึ้นมาเป็นวันพรุ่งนี้เลย